เรามาตามความคืบหน้าคดียิงเจ้าของปั๊มน้ำมันที่สะแก้วนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาคนสำคัญที่เป็นมือปืนเนี่ย
ก็ปรากฏว่าโอ้โหประวัติโชคโชน

ที่เคยเกี่ยวพันกับคดีเพชรสาอุด้วยนะครับ

ความคืบหน้าคนร้ายใช้ปืนยิงนายประชาวรทัศน์และนางปาริดาวรทัศน์สองสามีภรรยาเจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วอย่างอุกอาจเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามสิบกันยายนนะครับ
นายประชาก็เสียชีวิตส่วนภรรยานางปริดาตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดีนี้นะครับแล้วก็เร่งติดตามจับกลุ่มตัวมือปืน
ก็คือนายพันศักดิ์มงคลศิลป์อดีตตำรวจยศพันตำรวจโทนะครับ
รวมทั้งภรรยาของนายพันศักดิ์ด้วยที่ชื่อว่านางธนพรสุขโขใจนะครับ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งสองคนนะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกสุชาติไปดูจุดเกิดเหตุที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
ซึ่งอยู่ที่ถนนเทศบาลหกอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมไปประชุมกับตำรวจในพื้นที่ด้วย
หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้ว พลตำรวจเอกสุชาติบอกว่า
ลงพื้นที่เพื่อที่จะมาบอกเรื่องวิธีการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะครับ
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วย
เรื่องต้นตำรวจภูทรภาคสองกับตำรวจท้องที่
รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมอีก

มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายดำรงฤทธิ์กิติวราพรหรือว่าเสียท้ง
ผู้ที่เป็นผู้จ้างวานฆ่าเนื่องจากพบพยานหลักฐานเชื่อมโยงกับคดี
ส่วนเสียท้งนี่ วันนี้เป็นตอนนี้เป็นภาพตอนที่ให้สัมภาษณ์ในฐานะพยาน
ตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่และที่สุดแล้วก็มีคนไปพบว่า
ไปเสียชีวิตจมสระน้ำอยู่ในพื้นที่จังหวัดอำนาจริงนะฮะ
ก็ยังไม่ได้สรุปว่าตกลงฆ่าตัวตายหนีความผิดหรือว่าถูกฆ่าปิดปาก

เนื่องจากเป็นผู้จ้างวานนายพันศักดิ์ให้ไปฆ่าผู้ตายนะครับ

จากการลงพื้นที่มีการตรวจสอบทิศทางการยิงด้วยนะครับ
แล้วก็จุดที่พบปลอกกระสุนปืนด้วยนะครับ

จะเป็นตัวบ่งบอกถึงปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
รวมถึงหัวกระสุนที่พบจะมีร่องเกลียวที่สามารถพิสูจน์ได้เช่นกันนะครับ
ส่วนการติดตามตัวนายพันศักดิ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าเดินทางหนีออกนอกประเทศนะครับ

แต่คาดว่าอาจจะหลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ก็กำลังประสานกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ประสานไว้โดยรอบหมดแล้วนะครับ
ถ้าไปก็อาจจะไปตามเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่เส้นทางปกติ
ตำรวจไม่มีความกังวลใจอยู่แล้วครับ
ทางตำรวจภูธรภาคสองเนี่ย
มีข้อมูลของ นายพันศักดิ์เนี่ย
ตั้งแต่ในคดีเก่าอยู่แล้วนะครับ
และในทางสืบสวนก็เชื่อว่า

กับผู้จ้างหวานที่ไปเสียชีวิตที่อำนาจเจริญ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ

ซึ่งอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

อยู่ในขีดความสามารถของตำรวจภูธรภาคสองอยู่แล้วครับ

มีหนังสือเดินทางอยู่เพียงฉบับเดียวนะครับ
เราไม่พบการเดินทางออกนอกประเทศเลยแม้แต่ครั้งเดียว
รวมทั้งหนังสือเดินทางก็หมดอายุแล้วนะครับ
เราเชื่อว่า ยังไม่มีข้อมูลนะครับ
ว่าเขาเดินทางออกนอกประเทศ
แต่ก็ในทางเดียวกันเราก็ได้แจ้งตามด่านตรวจคนเข้าเมือง
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งเพื่อนบ้านตลอดแนวชายแดน
ในการขอความร่วมมือที่จะสกัดจับบุคคลที่ตัวนายพันศักดิ์และที่เกี่ยวข้อง
ทั้งในส่วนของตมเราแล้วก็ทางตมของประเทศประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเรา วันนี้ก็พยายามติดต่อไปยังลูกสาวของนายประชาที่เสียชีวิต
กับนางปาริดาที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ซึ่งลูกสาวบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจที่คดีมีความคืบหน้ามากพอสมควรนะครับ
ทางครอบครัวตอนนี้กังวลก็คือเรื่องความปลอดภัย
แม่ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับแต่ก็อยู่ในการคุ้มครองของตำรวจนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะยังไม่เผาศพพ่อจนกว่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ส่วนนายพันศักดิ์นะครับบ้านพักของนายพันศักดิ์มือปืนเนี่ย
อยู่ที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้วใกล้กับอ่างเก็บน้ำเขาสามสิบนะฮะ

คดีนี้นะครับก็ยังตามความคืบหน้ากันอยู่นะครับ